แพลวพาวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์

มันสิม่วนค่ะอีหลีจังใสไปส้มโลดค่ะ
อ้ายอย่าเก่งแค่เรื่องเหยียบใจ
ว่าพี่ชายยังไปร่วมงานร้องลำกันลั่นสี่แยกบางโพ

โอ้โหมันโก้จริงๆ โกจริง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
คว้าตัวสองสามีภรรยาหมอลำซิ่งที่ฮอตที่สุดชั่วโมงนี้ค่ะ
เปิดใจแบบนี้เลยสดร้อนคุณผู้ชม

บอกเลยนะคะว่าอย่างที่พูดไป
ปังของบ้านแสงทองฟินแลนด์เนี่ย
ฝากกระแสโควิดแบบรุนแรงมาก
จะจัดเวทีโชว์ไม่ได้เหมือนก่อนใช่ไหมคุณผู้ชม
สามารถเปิดวงโชว์หมอลำซิ่งออนไลน์แบบนี้
คือไลฟ์ในกลุ่มปิดนะคะ
ผู้ชมเนี่ยโอ้โหที่เข้ามาซื้อบัตรแต่ละรอบเป็นหมื่นที่นั่ง
ไม่ใช่ไม่เต็กซุปรุงแต่ว่าราคาบัตรน่ารักมาก
ซึ่งหวังเพียงว่าในสถานการณ์แบบนี้แพรวแสงทองและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
จะสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับแฟนได้ไม่มากไม่บ้างไม่มากก็น้อยเนาะ
นี่รอสัมภาษณ์มาสี่วันไปฟังเต็มเลยจ้
ค่ะ ตอนแรกคือเราก็เขินกล้องนะพ่อเนาะ ครับ
เราเราเคยเล่นให้คนในสนามเยอะดูแต่ว่า
วันหนึ่งเรามานั่งเล่นให้กล้องดูแบบมโนภาพกันเองแล้วก็

ที่ว่าเรายังมีแฟนคลับที่คอยส่งกำลังใจให้แล้วก็สนับ
สนุนอย่างเงี้ยค่ะ ยอดขอบคุณมากเลยเจียดเวลามาสัมภาษณ์กับเรามาพูดคุยกับ
เราไม่ใช่อะไรกระแสตอบรับดีเหลือเกิน ถูกต้องนะคะ แล้วต้องบอกว่าทำโชว์ไปทั้งหมด สิบเจ็ด รอบ ตอนนี้กำลังจะเปิดรอบ
ที่สิบแปดนะคะทั้งคู่บอกว่านอกจากจะสร้างรายได้มาหล่อเลี้ยงคนในวงแล้วค่ะคนในพื้นที่นะคะ
อำเภอเริงนกทานะคะจังหวัดเยอะโสธรค่ะ

ร้านตัดชุดช่างแต่งหน้าทำผมต่างนานานี่แหละค่ะ
ถึงแม้จะพอยิ้มได้ในสถานการณ์โควิดแบบนี้
แต่ถามว่าโควิดเนี่ยมันทำให้จุกในอกไหม
จุกคักค่ะเพิ่นบอกจังซี่ค่ะ
คือคุณแพลวเนี่ยเขามีเพลงซิงเกิ้ลใหม่นะคะ

เหมือนจุกอกมากคุณผู้ชมโควิดเนี่ยค่ะ
มันจะจุกอกปันใดไปฟังโลดด้วยค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนซีลองให้ฟังสักหน่อยค่ะ
คือตอนนี้เราแบบโหยหาใช้คำนี้เลยเนาะการร้องเพลงแบบสดนะคะแล้วก็หมอลำซิ่งแบบนี้
นะคะก็ฝากติดตามด้วยเธอฮอตจริงนะคะคุณผู้ชมคือในยอดไลค์เพจเธอเนี่ยโอ้โหคนติดตาม
แสนคน คนกดไลค์แต่ทะลุล้านอะ ฮอตจริงๆนะคะ แล้วก็สวยแล้วก็แบบมันเสียนะคุณผู้ชม สุดยอด ไม่
อยู่เมืองไทยก็ถ่ายไปอยู่ฟินแลนด์ก็ถ่ายแบบนี้
ถ้าใครสนใจก็ลองไปติดตามกันได้แต่ว่าม่วนซื่นกันมากเลยคุณผู้ชมค่ะ